คุณผู้ชมคะนอกจากกระแสของละครภาพยนตร์เรื่องนาคีสองเนี่ยจะโด่งดัง

กระแสของตัวนักแสดงเองก็โด่งดังไม่แพ้

อย่างณเดชนคุกิมิยะเองนะคะคุณผู้ชมก็ได้รับกระแสการชื่นชมจากคลิปคลิปหนึ่งค่ะ
ที่เจ้าตัวเนี่ยดึงพี่อีทโปรงลางสะออนเข้ามาร่วมถ่ายภาพ
เป็นภาพร่วมเฟรมของบรรดานักแสดงค่ะภาพยนตร์เรื่องนาคีสองนั่นเองนะคะ
นาทีนี้ต้องบอกว่าเขาเป็นสุภาพบุรุษตัวจริงเสียงจริงแหละ
ณเดชนคุกิมิยะไม่ใช่ใครที่ไหนหรอก จริง
คือหลังจากที่มีคลิปที่เจ้าตัวดึงพี่อีทโปรงลางซอนเข้ามาถ่ายรูป
ร่วมกับนักแสดงนำภาพยนตร์นาคีสองเมื่อวันเปิดตัวสัปดาห์ที่ผ่านมา
แต่ก็ไม่ละเลยความรู้สึกนักแสดงประกอบ
งานนี้ณเดชน์ก็ออกมาขอบคุณกลับไปเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันก็เป็นภาพที่สวยงามด้วยอะไรอย่างนี้
ถ้าขาดพี่อ๊อฟกับไม่ใช่ถ้าขาดพี่อีทกับพี่ปอยฝ้ายไปเนี่ยไม่มีเสียงหัวเราะในเรื่องเลยนะอะไรเงี้ย
ผมก็เข้าใจพี่อีทนะครับแล้วผมก็เข้าใจพี่ช่างภาพด้วยอะไรอย่างนี้
ก็จะได้แบบก็ภาพส่วนหนึ่งก็ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ให้แบบภาพหมู่กันอะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณพี่อีทครับผมจริงๆแล้วเราก็ทำงานด้วยกันสนุกครับ
มีเรื่องหลายอย่างที่ผมคุยกับเขาแล้วก็ปรึกษากันอะไรอย่างนี้ทั้งพี่ด้วยทั้งพี่ปลอยไฟล์ด้วย
อ่าคือในภาพยนตร์นี้ฉันมีโอกาสได้ดูนะ คุณอีทเนี่ยประกบกับคุณณเด
อยากดูก็ไปดูกันได้เพราะว่าความดังของภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยโอ้โห
ตอนนี้รายได้จะแตะสามสิบล้านบาทแล้วนะคุณค่ะ

ซึ่งหนุ่มณเดชน์บอกว่าปลื้มใจแทนนักแสดงทุกคน
และเร็วนี้เตรียมที่จะชวนน้องยายา
เข้าไปหาพี่อ๊อฟพงพัฒน์ด้วยตัวเองนะคะ
ยังไม่ได้เจอพี่อ๊อฟหลังจากที่หลังจากปฐมทัศน์ครับ
แต่ว่าก็คงจะหาโอกาสเข้าไปขอบคุณพี่อ๊อฟอะไรอย่างนี้ด้วยครับผม

อันนี้ก็ต้องดูว่าว่างตรงกันหรือเปล่า
เพราะว่าจริงแล้วตอนที่ไปพุทธคยามา
ท่านเจ้าอาวาสที่วัดไทยพุทธคยาท่านฝากพระมาให้พี่ออฟนะครับ

ก็เดี๋ยวรอดูกันนะคะสำหรับการเข้าไปเยี่ยมพี่อ๊อฟพงพัฒน์
แต่บอกไว้เลยว่าเข้าฉายได้เพียงแค่สัปดาห์เดียว
รายได้ตอนนี้ทะลุสามร้อยล้านบาทไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
คือดิฉันไม่แปลกใจเพราะว่าวันแรกที่เปิดตัวภาพยนตร์เรื่องนี้ทำรายได้สูงที่สุด

คือวันแรกนะแค่วันแรกที่เข้าฉายเนี่ยสี่สิบล้านไปเรียบร้อยแล้ว

คือถ้าสองสัปดาห์ก็อาจจะมีมากกว่านี้คือหลายคนลุ้นว่าอาจจะให้ถึงห้าร้อยล้านหรือเปล่า

รอติดตามกันนะคะสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับหรือว่าอยากสนับสนุนหนังไทยก็อย่าลืมแล้วกัน
นาคีสองนะคะเป็นอีกหนึ่งทางเลือก